เรื่องนี้กันต่อระเบิดลงที่สอนอห้วยขวาง

แต่คุณชูวิทย์บอกระเบิดลงแล้วเพราะตำรวจออกมายอมรับแล้ว
ว่าเรียกรับเงินสาวชาวไต้หวันจริง

เอาฟังก่อนนะคุณผู้ชมฟังจากคุณชูวิทย์ก่อน
เพราะคุณชูวิทย์โพสต์ออกมานะครับ
คุณชูวิทย์กระมวลวิสิตได้มีการโพสต์เฟซบุ๊กยืนยันนะครับว่า
ตำรวจรีดเงินดาราสาวไต้หวันเป็นเรื่องจริง
หลังตำรวจยืนยันว่าตรวจสอบแล้วไม่พบตำรวจเรียกผลประโยชน์
แต่ปรากฏว่ามีผู้หญิงคนไทยนะ
ที่ไปร่วมวงกินเหล้ากับสาวไต้หวันคนนั้นซึ่งเป็นดารานะนะ
ให้การยืนยันว่าเธอเป็นคนจ่ายเงิน สองหมื่นเจ็ดพัน บาท
ให้กับตำรวจที่ตั้งด่านด้วยตัวเธอเองเลย

ทำให้ตำรวจห้วยขวางชุดที่ตั้งด่านเพิ่งรับสาภาพสดร้อน
ว่ารีดเงินจริงคุณชูวิทย์บอกนะครับ
คุณชูวิทย์เองจริงโพสต์เมื่อวานตอนค่ำนะฮะ
แล้วบอกว่าตำรวจห้วยขวางรับเมื่อตอนเย็น
อกจากนี้คุณชูวิทย์ยังระบุอีกว่าก่อนหน้านี้มีการวางแผนหลายเรื่อง
ลบคลิปที่ด่านหน้าสารทูตจีน
ลบคลิปกล้องบนหมวกของตำรวจ
กล่อมให้คนขับแกรปยืนยันว่าสาวไต้หวันเมามาก
และกล้องหน้ารถบันทึกได้แค่ ยี่สิบ วันดังนั้นจึงย้อนภาพไม่ได้

และ ห้า โยนความผิดว่าสาวไต้หวันแต่งเรื่อง
แล้วก็คุณชูวิทย์ยังบอกว่าบอกท่านนายกไว้แล้ว
เมื่อวันไปพบที่ศูนย์ศิริกิจนะฮะ
ดันไม่เชื่อผมให้พบชนคนนี้อยู่นครบานต่อไป
ทั้งกรณีของตู้หาวด้วยเนี่ยระเบิดจะลงเป็นลูกละนาดเลยนะคุณผู้ชม
คุณชูวิทย์โพสต์มาแบบนี้แล้วก็เห็นว่าเมื่อเช้าคุณชูวิทย์ก็โพสต์อีก
ไม่กี่นาทีที่ผ่านมานะครับบอกว่าผมรอฟังความจริงจากผบชน.
หลังฟังคำโกหกหลอกลวงหาเรื่องสาวไต้หวันคนที่พูดความจริง
หากครั้งนี้ยังโกหกอีกแม้แต่คำเดียวผมจะแถลงข่าวเปิดโปรงให้ดู
หลักฐานอยู่ในมือผมแล้ว คุณชูวิทย์เพิ่งโพสต์เมื่อตอนสายเนี่ย

คุณผู้ชมฮะผมเข้าไปดูประมาณกี่นาทีที่ผ่านมานี้เอง
นี่โพสต์ล่าสุดหลังจากเมื่อวานทิ้งระเบิดตู้มให้กับตำรวจสนห้วยขวางแล้วนะครับ
คุณผู้ชมฮะช่วงเช้าที่ผ่านมาปรากฏว่าทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
พลตำรวจโทษธิติแสงสว่างพร้อมด้วยรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ผู้บังคับการตำรวจนครบานร่วมกันแถลงข่าวกรณีดาราสาวชาวไต้หวัน
ถูกรีดไถเงิน สองหมื่นเจ็ดพัน บาท

พลตำรวจโทนิธิพบชนบอกแบบนี้นะครับ
บอกว่าตอนนี้สอบสวนพยานสอบดูบุคคลสอบสวนพยานบุคคล
พยานวัตถุกล้องวงจรปิดต่างซึ่งมีการตั้งด่านจริง
มีการตรวจพบบุหรี่ไฟฟ้านะครับ
แล้วก็สำหรับกล้องวงจรปิดที่ติดบนหมวกของเจ้าหน้าที่
ทางพบชนยืนยันไม่ได้มีการสั่งลบใดทั้งสิ้น
แต่มีไฟล์คลิปที่หายไปจริง
ซึ่งกำลังเร่งให้ทางกองพิสูจน์หลักฐาน
กู้ไฟล์ดังกล่าวกลับคืนมา
ส่วนกล้องหน้าสารทูตจีนนั้นทางตำรวจไม่มีอำนาจในการสั่งลบ
แต่ได้มีการประสานขอดูภาพแล้วตั้งแต่วันเกิดเหตุ
ซึ่งหากได้มาก็จะเปิดให้สื่อมวลชนและประชาชนดู

และยืนยันว่ามีรายชื่อเจ้าหน้าที่ในด้านการตรวจครบทุกนาย
คุณผู้ชมฮะตอนนี้นะครับ
พลตำรวจโทนิธิพบชนกล่าวทิ้งท้ายบอกว่า
จะยืนยันได้ว่าตำรวจรับเงินจริงหรือไม่นั้น
ต้องรอให้ทางเจ้าตัวมาตอบผมด้วยตนเอง
เพราะผมยังไม่มีโอกาสได้สอบปากคำด้วยตนเอง
แต่จะเร่งดำเนินการเพื่อให้สิ้นข้อสงสัย

ที่ไม่ได้กระทำตามระเบียบและขั้นตอนอย่างเคร่งครัด
ซึ่งหากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมจะรายงานให้ทราบต่อไป
คุณผู้ชมฮะมันต่างจากที่คุณชูวิทย์ออกมาโพสต์
คุณชูวิทย์บอกว่าตำรวจสนห้วยขวางรับสารภาพแล้ว

ใช่ไหมแต่พบชนเพิ่งแถลงเมื่อช่วงสาย

เขาก็ยังไม่มีใครมารับอะไรกับผม
เอายังไงล่ะดิคุณยังไงดีอะ
เออนะครับทีนี้ฮะเพจดาวแปดแฉกโพสต์ไทม์ไลน์
เน็ตไอดอลสาวชาวไต้หวันดาราชาวไต้หวัน
กล้องวงจรปิดภายในที่พักของสาวไต้หวัน
ระหว่าง สี่ถึงห้า มกราคมก็บันทึกภาพได้แหละ
ที่เราเสนอไปแล้วว่าพบว่าเธอมีบุหรี่ไฟฟ้าอะไรแบบนั้นนะฮะ

ซึ่งมันก็เป็นคลิปที่เราก็เผยแพร่ไปแล้ว
เพราะทางตำรวจก็เอาคลิปเหล่านี้มาสู้กัน
ใช่ แต่ว่ามันเนี่ยมันจะขัดแย้งกับที่เธอบอกไง นะครับ

แต่พอไปดูคลิปอ้าวก่อนที่จะเจอด่านเนี่ยเธอ

ถ้าเธอพูดถึงเรื่องนี้แล้วเธอบอกถูกยัดอะไรแบบนี้

ส่วนเรื่องที่กำลังเร่งตรวจสอบอยู่คือ

คุณผู้ชมเรื่องนี้ยังร้อนแรงอยู่นะครับ

คุณชูวิทย์จะโพสต์อะไรออกมาอีกหลังจาก
พบชน มีการแถลงไปเมื่อสักครู่นี้

เดี๋ยวมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ตามกันต่อด้วยนะคะ
เพราะว่าเรื่องนี้คนสนใจอย่างรูปข้างหน้า

อันนั้นก็คือเป็นเหมือนกับบุหรี่ไฟฟ้า

มันก็มีภาพตอนที่เธอเดินที่ตลาดห้วยขวางอีก
ก็มีคนไปบอกว่านั่นไงนั่นก็คือบุหรี่ไฟฟ้าไง
คือแปลว่าทั้งก่อนที่จะเจอด่านแล้วก็หลังเจอด่านเนี่ย

อันนี้ภาพที่ตลาดห้วยขวางนะคะ

ก็สิบสองชั่วโมงที่ผ่านมาเมื่อคืนนี้อย่างที่บอกว่า
โพสต์ว่าด่วนที่สุดตำรวจรีดเงินดาราสาวไต้หวันจริง
แล้วก็อย่างที่บอกไปล่าสุดก็โพสต์อันนี้คุณ

เมื่อสองชั่วโมงก่อนก็ตอนประมาณสิบเอ็ดโมง

ต้องดูว่าคุณชูวิทย์จะโพสต์อะไรซ้ำเข้าไปอีก
ใช่ค่ะเดี๋ยวตามความคืบหน้าเรื่องนี้นะคะ